หน้าแรกเนี่ย เผยตำรวจเจ็บเก้าสิบช็อกดับหนึ่งเชือดม็อบ จับจับตัวได้ยี่สิบสองคน
จัดหนักหลายข้อหาเผาทำลายรถจักรยานยนต์คว่างขวดใส่โรงพักแนวร่วมโพสโต้
จวกใช้ความรุนแรงรีเด็มนัดอีกหกมีนาคมครับ
เมื่อนี้นอกจากปฏิกิริยาจากทางตำรวจแล้วเนี่ย
นายกรัฐมนตรีเดี๋ยวเราก็จะมีข่าวให้ดูด้วย
คือประมาณบอกว่ายังไงนะเสนอข่าวสื่อเสนอก็ให้เสนอสองด้าน
ตำรวจเจ็บก็เสนอบ้างจริงมันก็เป็นแนวทางปฏิบัติของ
ผมเชื่อว่าทุกสำนักข่าวอยู่แล้ว นะฮะ ใช่
เอ้ากรณีนี้ครับที่ชุมนุมกันที่หน้าราบหนึ่งนะฮะ
ราบหนึ่งรออที่วิภาวดีเมื่อยี่สิบแปดกุมภาพันธ์เนี่ย
ตำรวจเขาชี้แจงนะเขาบอกว่าไอ้มาตรการกับแนวทางการปฏิบัติ
มันเป็นไปตามขั้นตอนพลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงครับ
รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับเปิดเผยบอกว่า
เหตุการณ์ชุมนุมครั้งล่าสุดที่หน้ากรมทหารราบที่หนึ่งเนี่ยนะ
มีเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บไปเก้าสิบนายฮะนะครับแล้วก็เสียชีวิตหนึ่งนาย
จากภาวะหัวใจล้มเหลวขณะปฏิบัติหน้าที่ก็คือ
ร้อยตำรวจเอกวิวัฒน์เสิร์ชสนิทนะครับท่านเป็นรองสารวัตรปราบปราม
สังกัดสอนอธรรมศาลาท่านนี้แหละครับซึ่งมาปฏิบัติหน้าที่ควบคุมฝูงชน
และวันนี้นะครับจะมีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ
แล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะเป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรมวันแรก
ขณะที่พลตำรวจโทษพักกระพงพงเพตรา ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
แล้วก็ใช้ประทัดยักษ์ปลาระเบิดปิงปอง
เจ้าหน้าที่จึงแจ้งเตือนก่อนจะใช้มาตรการต่าง
โดยจะไม่ถึงแก่ชีวิตเพราะเชื่อว่าจะทำให้การชุมนุมยุติโดยเร็วที่สุดครับ
กระทั่งสี่ทุ่มฮะคือท่านอธิบายย้อนไปเป็นฉากฉากฉาก
ท่านบอกว่าไอ้ตอนสี่ทุ่มวันชุมนุมเนี่ยยังมีผู้ชุมนุมบางส่วนคว่างปลาสิ่งของใส่รถยนต์นะครับ
ใส่ตำรวจนะครับมีการปิดป้อมสอนอดินแดง
แล้วก็สอนอสุทธิศาลคว่างปลาระเบิดควันโดยที่สอนอดินแดงเนี่ยมีรถยนต์สายตรวจ
แล้วก็รถจักรยานยนต์ถูกเผาด้วยนี่แหละครับหลักฐานของท่าน
ตำรวจควบคุมผู้ก่อเหตุได้ยี่สิบสองรายครับนำไปควบคุมตัวที่ตชดภาคหนึ่ง สิบแปดราย
ส่วนอีกสี่รายเป็นเยาวชนเอาตัวมาไว้ที่สอนอสุทธิศาล
ทั้งหมดถูกแจ้งข้อหา การฝ่าฝืนพรบโรคติดต่อการก่อความวุ่นวาย
ทำร้ายเจ้าหน้าที่ต่อสู้เจ้าพนักงานและพกพาอาวุธครับ
โดยเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานะครับเจ้าหน้าที่อนุญาตให้ประกันตัว
แล้วก็ นำตัวส่งสอนอดินแดงนะครับแล้วก็ปล่อยตัวไป
ด้านพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขนะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ท่านไปเยี่ยมตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บนะครับที่ยังพักรักษาตัวอยู่ที่
โรงพยาบาลตำรวจจำนวนยี่สิบห้านายนะครับ ท่านเนี่ยย้ำบอกว่า
ประเด็นที่บอกว่าตำรวจใช้ความรุนแรงเนี่ยนะ
เป็นการกระทำและปฏิบัติหน้าที่ไปตามสถานการณ์ความจำเป็น
และเป็นการจับนะฮะผู้ใช้ความรุนแรงที่กระทำผิดซึ่งหน้าครับ
สถานการณ์เนี่ยมันก็ลำดับของมันมีก็มีการเรียงลำดับคืออะไร
คือการแจ้งเตือนให้เขารู้ว่าเขาทำอะไรผิด แล้วก็พยายามการแสดงกำลัง
ให้เขาเห็นว่าอย่าทำนะเราพร้อมที่จะปฏิบัติก็ต้องอย่างนั้นนะครับ
แต่เมื่อถึงจำเป็นต้องใช้อุปกรณ์ก็เลือกใช้ตามคุณลักษณะของอุปกรณ์
กับสถานการณ์ที่อยู่ตรงหน้า มันต้องใช้ของแบบนี้
แต่ของที่เราใช้ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นของที่เป็นมาตรฐานสากล
ใช้กับการควบคุมฝูงชนแต่ครั้งนี้เนี่ย
เราไม่ได้ไปสลายอะไรการชุมนุมแต่เราจับคนที่กำลังใช้ความรุนแรง

นี่แหละฮะส่วนกรณีที่ร้อยตำรวจเอกนะครับ
วิวัฒน์ท่านเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่เนี่ย
ท่านผบตรบอกว่าไอ้ที่ใครมาตั้งข้อสังเกตบอกว่า
กำลังตำรวจปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ได้พักผ่อนเนี่ยนะ

ชุมนุมนี้กลุ่มสอนอนี้
กองประชาการนี้นะฮะภูทรนี้ภาคนี้

เขาอธิบายแบบนั้นนะครับ

พบตรบอกว่าร้อยตำรวจเอกวิวัฒน์เนี่ย

ทีนี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
สำหรับการชุมนุมของกลุ่มรีเด็ม
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
อันนี้ฝากฝั่งตำรวจเขาชี้แจงมาแล้วใช่ไหมคะ
แต่ว่าเราเป็นสื่อก็ต้องนำเสนอข่าวสองด้านนะคะ
มาดูฝั่งกลุ่มผู้ชุมนุมกันหน่อยว่าเขาคิดแล้วก็รู้สึกยังไง
กับการทำหน้าที่ของตำรวจ
ตำรวจบอกว่าทำไปตามยุทธวิธี

แล้วก็มองว่าเอ๊ะตำรวจทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
ยังมีคลิปคลิปหนึ่งค่ะคุณผู้ชมนะคะจะเห็นว่านี่นี่
คลิปนี้ที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากเลยนะคะ
แม้ว่ากลุ่มผู้ชุมนุมคนนี้จะหมอบแบบไร้ทางสู้แล้ว
แต่ก็ยังถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนเนี่ยนะคะ
ซ้ำเข้าไปหลายต่อหลายทีค่ะ
เสียงรองเท้าบูธกับสนับแข้งเนี่ยดังตับแบบแน่นเลยนะคะ
นี่นี่กลางวันเลยส่วนนี้เป็นภาพกลางคืนค่ะ

คุณผู้ชมที่มีการแชร์กันเยอะภาพนี้แหละค่ะ

เจ้าหน้าที่ใส่ชุดควบคุมฝูงชนเตะเข้าใส่กลุ่มผู้ชุมนุม
ซึ่งมีการวิพากษ์วิจารณ์กันว่าเอ๊ะเตะสูงไปไหม
กลุ่มผู้ชุมนุมคนนี้เขาก็จะหัวทิ้มอยู่แล้วนะคะ
ภาพนี้แหละเป็นภาพนิ่งที่ถูกวิจารณ์กันเยอะ
ชาวเน็ตก็พยายามจะไปตามหานายตำรวจนายนั้น
พยายามไปหาวาฟกันทำหน้าให้มันชัดว่าอยู่หน่วยไหน
ชื่ออะไรคือตามหากันเลย คือใช้คำว่าตามล่ากันเลยทีเดียว
นี่นี่เห็นไหมฮะเขาปรับให้มันชัดขึ้นว่าหน้าตาเป็นแบบนี้นะ
ถึงขั้นว่าซูมกันแบบนี้นะคะครับนี่ค่ะคุณผู้ชมสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ทีนี้ทีมข่าวมีโอกาสไปคุยกับหนึ่งในกลุ่มผู้ชุมนุม
น้องผู้ชายอายุสิบเจ็ดปีค่ะเล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่า
น้องเนี่ยน้องคนนี้เนี่ยนะคะ เข้าร่วมการชุมนุมครั้งนี้เป็นครั้งที่แปดแล้ว
แล้วก็ไม่เคยเกิดความรุนแรงกับตัวเองมาก่อน
การชุมนุมครั้งล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ตัวเขาเนี่ยบังเอิญนะบังเอิญไปอยู่บริเวณแนวหน้าของการปะทะ
ระหว่างที่มีการรื้อแผงกั้นออกแล้วเขาพยายามที่จะไปพูดคุย
กับตำรวจให้ตำรวจเนี่ยประนีประนอมไม่ใช้ความรุนแรง
แต่ไม่ทันได้พูดคุยแม้แต่คำเดียวอันนี้น้องเล่านะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ประกาศผลักดันกลุ่มผู้ชุมนุมทันทีค่ะ
ก็เลยทำให้มีการคว่างปลาสิ่งของกันเกิดขึ้น
คือที่ปุ้ยเล่าเนี่ยคือคนเดียวกันใช่ไหมเพราะสีเสื้อเหมือนกันเนี่ย
คนเดียวกันเลย ไอ้คนที่ยืนที่ที่นั่งเมื่อกี้นะคุณผู้ชมครับ
กับคนนี้ที่เขามามาแล้วปุ้ยเล่าให้ฟังเนี่ยคนเดียวกัน
ทีนี้เนี่ยคือเราเจอน้องแล้วแต่เราไม่ได้มีโอกาสคุยกับตำรวจนี่
ที่เขาปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ชาวเน็ตพยายามที่จะไล่ล่า
ซูมหน้ากันแบบนี้นะส่วนตำรวจเองถ้าเกิดบอกว่าอยากจะชี้แจงเหมือนกัน
อยากจะมีโอกาสพูดเหมือนกันเราก็ยินดีนะคะคุณผู้ชมทีนี้น้องเล่าต่อน้องบอกว่า
ต่อมาเนี่ยเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนเนี่ยคือมีคนหนึ่งล้มลงนะ
เขาพยายามที่จะไปหยิบอุปกรณ์มาป้องกันตัวแล้วขณะที่เขาก้มเนี่ยก็ถูกเจ้าหน้าที่อีกคน
กระโดดเตะเข้ามาที่หน้าท้องอย่างจังตามภาพที่ปรากฏแล้วลากตัวเองเนี่ยเข้าไป
กลางวงมีการล็อกตัวไม่ให้หนีไปไหนระหว่างนั้นก็ได้ยินเจ้าหน้าที่พูดกันว่า
อย่าให้กล้องเห็นภาพเด็ดขาดอย่าให้กล้องมาถ่ายนะอีกคนหมายถึงเจ้าหน้าที่อีกคนหนึ่งเนี่ย
ก็พูดบอกว่าเดี๋ยวก็ปล่อยแล้วน้องใจเย็นสักพักก็พาเขาขึ้นรถมูลนิธิป่อเต็กตึง
ใช้สายเคเบิลรัดมือนั่งอยู่ประมาณชั่วโมงกว่าก็ปล่อยตัวน้องกลับบ้านค่ะ
ส่วนตอนนี้เราถามว่าการเจ็บเป็นยังไงบ้างน้องบอกว่าก็เจ็บที่แขนที่ขาแล้วก็ลำตัว
ยืนยันว่าตัวเขาเนี่ยไปชุมนุมอย่างสงบแล้วเห็นไหมเป้ที่เขาสะพายไปน้องบอกว่าก็มีแค่นั้น
แล้วก็มีหมวกไม่ได้มีอาวุธใดทั้งสิ้นนะคะส่วนเรื่องของการถูกดำเนินคดีตอนนี้
กำลังปรึกษากับทนายแล้วก็ทางบ้านว่าจะดำเนินการต่อไปอย่างไรนะคะคุณผู้ชม
คนแรกเราได้คุยประมาณนี้ค่ะอีกคนหนึ่งที่เรามีโอกาสได้คุยก็คือกาดของกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ
คนนี้ค่ะคุณผู้ชมถูกกระสุนยางยิงหลายนัดนะคะเจ้าตัวเล่าบอกว่าตอนนั้นอยู่หน้าโรงพยาบาลทหาร
ก็คือเส้นวิภาวดีนี่เห็นไหมคะฟกช้ำดำเขียวแบบนี้นะคะ
ให้เข้าไปรวมตัวที่ฝั่งตรงข้ามกับกรมทหารราบที่หนึ่ง
มหาดเล็กราชวรรลบรักษาพระองค์เขาก็เลยเดินออกจาก
แล้วก็จนถึงด่านจ่ายเงินทางด่วนเส้นวิภาวดีรังสิตนะคะ
ตำรวจชุดควบคุมฝุงชนก็ตั้งโล่เหล็กสีดำนะ
แล้วสุดท้ายก็ใช้ปืนยิงกระสุนยางใส่เขาหลายต่อหลายนัด
จนต้องหลบหนีออกมายังเกาะกลางถนนนะคะ
แล้วก็มารู้ตัวอีกทีว่าตัวเองถูกยิงเนี่ยก็คือบริเวณหลังซ้าย
รักแร้ขวาเพราะตอนนั้นเริ่มมีอาการแล้ว
ตอนที่ถูกยิงแรกก็ยังไม่รู้สึกไง
พอสักพักหนึ่งอาการมาแล้วปวดแสบปวดร้อนแล้วก็จุกมากค่ะ
กระทั่งมีคนมาช่วยส่วนตัวเขามองว่าตำรวจทำเกินกว่าเหตุ
เพราะว่าตอนที่เขาอยู่บริเวณนั้นเขาเดินอยู่คนเดียวไม่มีอาวุธ
ข้องใจค่ะ ข้องใจอยากถามกลับไปที่ตำรวจ อืม
ถามว่าทำไมต้องกระหน่ำยิงกระสุนยางถึงขนาดนี้
สองคนที่มีโอกาสได้คุยไปนะสำหรับฝั่งกลุ่มผู้ชุมนุมทีนี้
มาดูความวุ่นวายที่เกิดขึ้นบริเวณแฟลต์ดินแดงกันหน่อยคุณผู้ชม
ตอนที่นี่ค่ะกลุ่มผู้ชุมนุมเขาเคลื่อนขบวนใช่ไหม
จากเส้นบริเวณวิภาวดีไปแถวสอนอดินแดง
เพื่อเรียกร้องให้ปล่อยตัวแก่นำกลุ่มรีเด็ม
ปรากฏว่าคุณเนี่ยความวุ่นวายตรงนี้มันเกิดขึ้นค่ะ
มีการเผารถสายตรวจชาวบ้านของแฟลต์ดินแดงส่วนหนึ่ง
ก็ออกมาต่อต้านนะคะขับไล่กลุ่มผู้ชุมนุม
ทีนี้เนี่ยภาพตรงนี้มันมีคนที่ ใส่หมวกกันน็อกประมาณห้าสิบคน
ไม่ทราบฝ่ายนะคะว่าเป็นฝ่ายไหนนี่เนี่ย
ออกมานะคะคือส่วนหนึ่งเนี่ยก็ต้องยอมรับว่า
กลุ่มของชาวบ้านที่เฟสดินแดงเนี่ยเขากลัวเรื่องของความปลอดภัยไง
กลัวว่าจะมาสร้างความเดือดร้อนก็เลยพยายามที่จะกัน
แล้วก็บอกให้กลุ่มผู้ชุมนุมออกไปนะคะ
แล้วก็เนี่ยกลุ่มผู้ชุมนุมเขาเข้ามาเขาบอกว่าคือเขามาเรียกร้อง
บอกว่าเงินที่คุณมาใช้ซื้อรถเนี่ยรถตำรวจก็เป็นภาษีพวกเขาอย่างทั้งนั้น

เนี่ยแล้วก็ตรงนี้เนี่ยรถตำรวจเนี่ยก็เสียหายไปหลายคันนะ
เป็นภาพปรากฏนะคะซึ่งเราเองก็ยังไม่ทราบว่าเป็นฝีมือของใครนะคะ
ทีนี้เมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมวันที่หนึ่งมีนาคมค่ะคือเหตุการณ์มันเกิดยี่สิบแปดนี่หนึ่งมีนาคมค่ะ
คุณศิระเจนจาคะสสกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐถามว่าเอาไปยุ่งเกี่ยวอะไรอะ
เขาเป็นประธานกรรมาธิการ กฎหมายการกระบวนการยุติธรรมของสสสภาผู้แทนราษฎร
เขาบอกว่าไปในฐานะนี่แหละค่ะหมวกนี้ไปให้กำลังใจตำรวจนะคะไปตรวจสอบเรื่องของความเสียหาย
ทรัพย์สินทางราชการค่ะแล้วระหว่างที่ให้สัมภาษณ์นะคะก็ปรากฏว่ามีคุณป้าท่านหนึ่งเนี่ยก็คือคุณป้าบุญยรัตน์พูดดีเป็นชาวบ้านแฟลตดินแดงตะโกนขึ้นมา
คุณป้าบอกว่าเป็นกำลังใจให้ตำรวจเพราะรู้สึกไม่พอใจกับการกระทำของกลุ่มผู้ชุมนุมสร้างความวุ่นวายให้กับชุมชนชาวดินแดงนะคะซึ่งเป็นตัวแทนที่มาเรียกร้องเรื่องของความยุติธรรมเหมือนกันนะคะ
คุณผู้ชมทีนี้เนี่ยก็ต้องฟังความสองฝ่ายนะคะถ้าเกิดว่ากลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยเขาชุมนุมแบบสงบปราศจากอาวุธเนี่ยนะคะ ก็ต้องให้เขาชุมนุมไปตาม สิทธิรัฐธรรมนูญนะก็ต้องดูว่าความรุนแรงที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากการยั่วยุหรือเปล่าเพราะมันมีคลิปคลิปหนึ่งเนี่ยตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะหาคำตอบได้นะคะว่ามีผู้ชายอาฮะ อืมคนหนึ่งใส่หมวกกันน็อกแล้วก็ยืนฝั่งตำรวจเนี่ยคือ ลักษณะเหมือนปาอะไรเข้าไป นะคะ อืม นะฮะอย่างท่านประธานชวนก็พูดเองว่าทุก คนเนี่ย อา
จะออกมาชุมนุมได้แต่ว่าต้องเป็นการชุมนุมอย่างสงบ
เดี๋ยวผมชี้แจงแทนปุ้ยนิดนึงคุณป้าเมื่อกี้ชื่อบุญรัฐนามสกุลพูดดีนะครับ
น้องปุ้ยไม่ได้บอกว่าท่านนี้พูดดีนะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเป็นดราม่าคือตอนนี้มันละเอียดอ่อน
ต้องต้องอธิบายกัน
อย่างสอสออย่างนักข่าวอย่างอะไรแบบนี้นะครับ
ผมขอให้ระมัดระวังขออนุญาตพูดภาษาอังกฤษอีกคำนึง
เวลาที่คุณจะไปยั่วยุไปพูดทำให้มันเกิดความแตกแยกน่ะ
ท่านดูตัวท่านด้วยว่าอยู่ในฐานะอะไรนะ
เดี๋ยวมันจะไปกันใหญ่บ้านเมืองนี้มันบอบช้ำมามากพอแล้ว

เราก็พยายามที่จะนำเสนอทั้งสองฝ่ายนะคะ
อย่ามาแบนเราเลยนะเรานำเสนอข่าวอย่างเต็มที่นะ

ตำรวจที่เป็นการชุมนุมเราก็ส่งนักข่าวไปนะ
ตำรวจก็เพื่อนเรานะผู้ชุมนุมก็คือผู้ชุมนุม
ตำรวจเขาก็ช่วยดูแลเรานะฮะ
เจ็บตายไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นครับคุณผู้ชมครับ